ต่อกันที่การแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบแป
หรือว่านครลำปางเกมนะคะตอนนี้ก็ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งหนึ่งกีฬาพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมในการแข่งขันครั้งนี้

ไปดูเทคนิคการกิ้งครกของเหล่านักกีฬากับรายงานของคุณมานุชาเจอหมุนค่ะ
กิติพงศ์ตันกาบชาวไทยภูเขาเผ่าถิ่นจากจังหวัดน่าน
กลิ้งครกเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
คว้าเหรียญทองการแข่งขันกลิ้งครกกีฬาชาวไทยภูเขา
แห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบแปด นครลำปางเกม
ท่ามกลางกองเชียร์แต่ละชนเผ่าที่มารุมลุ้นเชียร์กันอย่างสนุกสนาน
เนื่องจากกีฬากลิ้งครกถ้ากลิ้งไม่ดีมีสิทธิ์ล้มกลิ้งไปตามครก
แม้แต่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศทั้งชายและหญิง
ผู้เข้าแข่งขันบางคนบังคับทิศทางพลาด
กลิ้งครกจนข้ามไปอยู่ในลู่วิ่งของผู้อื่น
บ้างก็กลิ้งครกไปชนครกคู่แข่ง ซึ่งถือว่าผิดกติกาถูกปรับแพ้ฟาวล์ทันที
กิติพงษ์แนะเทคนิคว่าเมื่อวางครกในแนวนอนแล้ว
ฐานครกซึ่งเป็นส่วนที่เส้นผ่าศูนย์กลางสั้นที่สุด
อยู่ข้างเดียวกับมือที่ถนัดสำหรับออกแรงกลิ้งครก
ส่วนมือข้างที่ไม่ถนัดคอยบังคับทิศทาง
ตรง แล้วก็ใช้ด้านซ้ายเนี่ยบังคับ ในการกิ้งถ้าไม่บังคับ
ฟาวได้ครับ นอกจากนี้จังหวะการก้าวเท้าต้องสัมพันธ์กับมือระหว่างกลิ้งครก
รวมทั้งฟิตซ้อมร่างกายให้แข็งแกร่ง
มีแรงกลิ้งครกที่คาดว่ามีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สามสิบ กิโลกรัม
โอ้ตลกมากครับตอนนั้นโอ้โหกิ้งไปนี่
มัน ทับทับมือ
มือสไลด์ไปแล้วก็ไปลงด้านหน้า

ครกสำหรับใช้ในการแข่งขันกลิ้งครก
มีแนวคิดดัดแปลงจากครกตำข้าว

ทำจากไม้ท่อนเดียวสูงจากฐาน หกสิบ เซนติเมตร
เส้นรอบวงส่วนฐาน สามสิบ เซนติเมตร
เส้นรอบวงส่วนหน้ากว้างที่สุด สี่สิบ เซนติเมตร
อุปกรณ์รอบตัวสามารถปรับมาเป็นอุปกรณ์การออกกำลังกายได้แบบง่ายๆนะคะ
แต่ว่าถ้าอยากดูมืออาชีพแข่งขันการกลิ้งครก
ก็สามารถที่จะติดตามการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบเก้า
ซึ่งจังหวัดเลยจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้าค่ะ

รายงานจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง